คุณผู้ชมยังอยู่ที่เรื่องของเด็กแต่ว่าเป็นเรื่องของศพเด็กทารกที่หายไป
มีคนเข้าไปขโมยออกมาจากสุสานที่มรยองครับ
ตอนนี้ก็มีการจัดกำลังตระเวนไปหาคนร้ายอยู่นะครับซึ่งก็ยังไม่พบนะครับ
ล่าสุดทางด้านของฝ่ายปกครองอำเภอบ้านฉางก็สั่งการให้มีการเฝ้าระวังการก่อเหตุซ้ำ

เนื่องจากว่าหลังมีข่าวไปก็มีชาวบ้านเขาหวาดกลัวเป็นอย่าง
มากเพราะว่ามีความเชื่อเรื่องของการทำคุณสัยจากหมอเขมรที่แน่นอน
คืออดีตน่ากลัวอย่างไรปัจจุบันเขาก็บอกว่ามันก็ยังคงน่ากลัวอย่าง
อย่างนั้นเรื่องของหมอคุณสัยแบบนี้นะครับ
นายประจักษ์ประดิษฐ์ธรรมอายุสี่สิบเก้าเนี่ยคนนี้เขาเป็นอาชีพสับปะเรอ นะ
บ้านฉางบอกว่าหลังทราบข่าวเรื่องของการขโมยศพเด็กเนี่ยนะฮะ
ก็สร้างความวิตกกังวลเป็นอย่างมากเพราะว่าวิชาคุณสัยมนต์ดำหรือว่าเรื่องศัยศาสตร์ของหมอเขมรเนี่ย
มันแรงมากมันหนักมากนะหากนำไปใช้ทางที่ผิดแน่นอน
เช่นการนำทารกไปเป็นจำนวนมากแบบนี้อาจทำให้มีผู้เดือดร้อนเพราะว่าของเขมรนี่เขาว่ากันว่ามันแรงมากทีเดียวนะครับ
ผมว่ามันจะเอาไปใช้ในทางที่ผิดจะเอ่อเป็นลักษณะมนต์ดำ แบบไหนบ้างพี่ เป็นลักษณะจะเอาไป
ช้จนแสวงหาผลประโยชน์ทาง ด้านผู้หญิง ก็คือเออให้ผู้หญิงรักผู้หญิงหลง ยังมีอยู่ใช่ไหม ก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่าเออ

ชัดมากนักเพราะเดี๋ยวนี้มัน มันเริ่ม

ที่ว่าเป็นทำงานด้านสับปะเลอกันเนี่ย
เขาจะทำทำพิธีทางถูกต้อง
ทุกวัดที่ไปทำ
เขาจะทำให้ญาติที่ว่าญาติต้องการแบบไหนแบบไหน

ทำคุณสัยเสน่ห์ให้คนรักคนหลงคนชอบแบบนี้แหละนะครับ
ขณะที่นายสำรานสนั่นดังกำนันตะบนบ้านฉางนะครับ
ได้รับมอบจากนายดิเรกศรีรัฐเป็นประหลัดฝ่ายความมั่นคง
ให้จัดชุดลาดตระเวนหาข่ามร่วมกันกับฝ่ายทหารรักษาความสงบ
จากฐานทัพเรือสัตหีบพร้อมกับชาวบ้านย่านซอยป่าช้าสุสานสุขนิรันดิ์
ถ้าพบว่ามีความเคลื่อนไหวหรือมีบุคคลแปลกหน้า
คนต้องสงสัยเข้าไปก็ให้รีบแจ้งเพราะว่า
สามารถจัดชุดทหารตำรวจฝ่ายปกครองจับกลุ่มได้ทันทีนะครับ